ลีที่บอกว่าไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกว่า มันเป็นยังไง อืมครับ

ทุกวันนี้ยังหวาดภาวะ
กินไม่ได้นอนไม่หลับอย่างที่นำเรียนไปนะฮะ
เตาแก๊สเนี่ยจะเปิดทำกับข้าวยังไม่กล้าเปิดเลย

คุณผู้ชมครับจากเหตุท่อก๊าซระเบิดในพื้นที่ตำบลเปรง
อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ผ่านไป ห้า วันแล้ว
ในพื้นที่ยังคงสภาพความเสียหายไม่ต่างจากเดิม
พื้นที่โรงอาหารในโรงเรียนเปรงวิสุทธาธิบดีนะครับ

ห้ามเข้าไปด้านในเนื่องจากยังไม่ปลอดภัย
และยังได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง
นายบุษลินแสงใหญ่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเปรงวิสุทธาธิบดี
เปิดเผยว่าอาคารหลังนี้นะมีแผนจะลื้อถอนอยู่แล้วล่ะ
แต่ก็ยังใช้พื้นชั้นล่างเป็นโรงอาหารได้อยู่
แต่ขณะนี้ไม่ได้แล้วนะครับ

โรงเรียนต้องย้ายโรงอาหารไปที่อาคารอีกหลังหนึ่ง

เพราะเด็กหลายคนทำไมล่ะครับ
ยังไม่หายตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ครูก็ตกใจขวัญภาวะเหมือนกันครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงไปตรวจสอบความรู้สึก
ผ่านมาห้าวันพวกท่านเป็นอย่างไร

เปิดเตาแก๊สทำกับข้าวเวลาได้ยินเสียงไฟมันติดดังพลึบ
จะรู้สึกหวัดภาวะครับ ทุกวันนี้นะฮะ
ยอมรับว่านอนหลับไม่สนิทหลับตื่น
เพราะกลัวว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะทำให้ตัวเองฝันร้ายอีกครั้งครับ
ข้าวพี่ยังไม่ค่อยอยากจะทำเลย คือทิศทางลมมันมันมันเลี่ยงไปทางนี้
สู้อะไอ้ที่แก๊สมันระเบิดคือมันสู้เหมือนกัน
ถ้าถามว่าพี่อยากย้ายไหมพี่อยากนะ อยากย้ายนะกลัว
ได้ตอนนี้ ใช่เราก็ต้องอยู่ถามว่าถ้าเกิดอีกสามสิบปี
บอกว่าสงสารชาวบ้านที่อยู่แถวก๊าซระเบิด
เขาคงจะหลอนสู้กันนะทุกคน

สำหรับการเยียวยาชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะครับ
เจ้าหน้าที่ของปตทได้เข้าไปประเมินความเสียหายและ

ยังมีชาวบ้านอีกหลายครอบครัวนะครับที่ไม่สามารถจะกลับไปประกอบอาชีพได้
เนื่องจากข้าวของอุปกรณ์ทำมาหากินมันพังหมดแล้วล่ะครับ
วิงวอนเลยนะครับขอให้เจ้าหน้าที่เร่งให้ความช่วยเหลือเยียวยาอย่างเร่งด่วน
ครอบครัวเมื่อกี้ทำมาหากินไม่ได้ใช่ไหม

ครอบครัวหมดเนื้อหมดตัวสัตว์เลี้ยงหมดแล้วไง มันตายหมดแล้วไงครับ
จึงเรียกร้องให้หน่วยงานเร่งจ่ายเงินเยียวยานะครับ
จะได้เอาเป็นทุนไปประกอบอาชีพก่อนนะฮะ
นี่นะอย่างที่พี่เบิร์ตบอกนะฮะว่าใครไม่เจอไม่รู้สึก
อันนี้ในโรงเรียนนะฮะ มีภาพวงจรปิดน้องเนี่ยกำลังเรียนอยู่ ใช่
พอเกิดเหตุคุณครูพาวิ่งหนีเลย
คือของแบบนี้มันฝังใจนะครับ ผมเนี่ยไม่ต้องท่อก๊าซระเบิดแบบนี้เลยครับ ใช่ครับ
ผมเคยรถชนหนักครั้งหนึ่งดีรอดชีวิตมาได้
เชื่อไหมครับตั้งหลายเดือนกว่าผมจะกลับไปขับรถได้อีกครั้งหนึ่ง
แล้วเหตุการณ์แบบนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย
เรื่องของการประชาสัมพันธ์หลังภาวะวิกฤตก็สำคัญนะครับ
เข้าไปให้ถึงพวกเขาเยียวยาใจของเขาด้วยนะฮะสำคัญมากครับ
โดยเฉพาะเด็กที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นะก็ต้องกลัวแหละนะครับ